ติภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ ฝุ่นพิษในเชียงใหม่ยังคงวิกฤตหนักค่ะ
เด็กชายวัยสี่ขวบต้องเผชิญกับภูมิแพ้ไหนจะผื่นขึ้นเลือดกำเดาไหลคุณแม่วอนเร่งช่วยเหลืออย่างด่วน
ในขณะที่เชียงรายเองก็มีไฟป่าลุกหนักเช่นเดียวกัน ทีมข่าวไทยรัฐทีวียังคงเกาะติดเรื่องของการเร่งดับไฟป่านะคะ
มีการใช้เครื่องบินโบยในส่วนของการโปรยละอองน้ำอีกด้วย นี่คือภาพของสภาพฝุ่นควันพิษต่างๆ
ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชมกระทบต่อสุขภาพของประชาชนเป็นอย่างมาก
แล้วก็หลายพื้นที่ในไทยตอนบนก็ได้รับผลกระทบจากมลพิษทางอากาศเช่นเดียวกันนะคะ
ล่าสุดนางประพัชยาค่ะวัยสามสิบปีแม่ของเด็กชายวัยสี่ขวบคนนี้
ได้ออกมาเคลื่อนไหวขอความช่วยเหลือ หลังจากลูกชายนะคะแพ้ฝุ่นอย่างหนัก
ไม่ว่าจะเป็นมีอาการน้ำมูกจายไอจามหรือว่ามีฝุ่นควันต่างๆ
ทำให้เขาเนี่ยค่ะเลือดกำเดาไหลเลยนะคะหายใจลำบากแล้วก็เกิดผื่นคันตามร่างกาย
ทำให้คุณแม่และก็ครอบครัวต้องมีการเปิดเครื่องฟอกอากาศ

ขณะเดียวกันยังมีเครื่องฟอกอากาศในรถยนต์
ในขณะที่พาลูกชายออกไปนอกบ้านอีกด้วยนะคะ
นอกจากพื้นที่เชียงใหม่ยังวิกฤตเรื่องของฝุ่นพิษแล้ว

นี่ค่ะคือผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีผู้ประกาศข่าว
คุณคิงพีรวัตรนะคะลงพื้นที่เกาะติดสถานการณ์ฝุ่นพิษ
อยู่บริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงรายค่ะ
ปรากฏว่าวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้า
โดยเฉพาะพื้นที่ดอยปุยอุทยานแห่งชาติแม่ปืน
พื้นที่ตำบลห้วยศักดิ์ตำบลท่าสาย
แล้วก็พื้นที่ป่าอ้อดอนชัย

รวมไปถึงไฟไหม้ในหลายพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายด้วยนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะทางด้านของคุณคิงพีรวัตร
ยังคงเกาะติดสถานการณ์นี้อยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงราย
ล่าสุดนะคะมีรายงานเข้ามาว่าเจ้าหน้าที่เองก็มีการระดมกำลังค่ะ
ร่วมกันดับไฟในพื้นที่ดอยปุ๋ยนะคะ
แล้วก็หลากหลายพื้นที่มีการใช้รถน้ำดับเพลิง
มีการฉีดควบคุมไฟใช้เวลาร่วมกันหลายชั่วโมง
จนกระทั่งไฟป่านั้นสามารถควบคุมได้สำเร็จนะคะ

บินขึ้นไปโปรยละอองน้ำเพื่อควบคุมไฟป่า
แล้วก็บรรเทาปัญหาเรื่องของฝุ่นละอองในอากาศ
โดยเฉพาะในพื้นที่ป่ารอยต่อเขตอำเภอเมืองเชียงราย

อย่างไรก็ตามค่ะทางเชียงรายเองก็มีการตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์
สาธารณไฟไฟป่าหมอกควันในส่วนหน้า
เพื่อเป็นการสนับสนุนแล้วก็เป็นการส่งกำลังเจ้าหน้าที่
เข้าช่วยเหลือในการดับไฟป่า
อย่างไรก็ตามค่ะนอกเหนือจากเจ้าหน้าที่จะช่วยกันเร่งดับไฟป่า
การที่เรางดจุดงดเผาขยะ
หรือว่างดทำลายพื้นที่ป่าก็เป็นส่วนสำคัญ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ